คุณผู้ชมไปส่องกันหน่อยดีกว่าสำหรับนางเอกก็คือนางเอก
ตัวแม่ก็คือตัวแม่ลูกหนึ่งแล้วยังไงใครแคร์ขึ้นหน้าปกไปเลยจ้านี่แหละค่ะ
สำหรับสาวเจนนี่นั่นเองนะคะสวยวันสวยคืนจริง
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามในโซเชียลของเธอเนี่ยออกกำลังกายหนักมากทุกวันเลยนะคะ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นเจนี่อลภาษณป้อมเพชรเออ
กลับมาสวมอินเนอร์นางแบบขึ้นปกนิตยสารแพรวประจำเดือนเมษาค่ะ
แล้วก็นับว่าเป็นผลงานแรกให้แฟนได้หายคิดถึงกันเลยนะคะ
หลังจากที่คุณเจนี่เนี่ยไปคลอดน้องแล้วก็พิเศษสุดเลยเพราะว่าไม่ได้มา
คนเดียวแม่พาลูกสาวน้องโนล่ามาด้วยนะคะ
ชื่อว่าน้องโนล่าณเพชรณป้อมเพชรวัยสี่เดือนแล้วนะคะ
ตอนนี้มาขึ้นปกสุดคิ้วเลยหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากค่ะ
และทันทีที่ภาพโปรโมทเผยแพร่ออกไปโซเชียลชื่นชมมาก
กับการดูแลรูปร่างของสาวเจนนี่นี่คุณแม่เพิ่งคลอดน้องนะคะ
กล้ามท้องยังสวยเหมือนเดิมเห็นแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่าแปลกใจค่ะ
ยิ่งเวลากักตัวเก็บตัวกันอยู่บ้านโควิดระบาดแบบนี้ออกกำลังกายวนไปค่ะเลี้ยงลูกกันไปด้วยก็เลยสวยแซ่บแบบไม่เปลี่ยนอย่างที่เห็นนี่เลยนะจ๊ะเออเป็นครอบครัวที่เก๋ๆชิคๆออกกำลังกายกันทุกวี่วันเลยนะคะ